คุณผู้ชมคะคงจะได้ยินกันอยู่แล้วนะว่าเวลาดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย
ถ้าเมาก็ไม่ขับแต่หนุ่มกาลสินคนนี้เมาไม่ขับแต่ก็ไม่กลับด้วยเหมือนกัน
ก็ ไม่ยอม ตรง นี้เลยเป็นฟุบอยู่ที่โต๊ะร้านขายบะหมี่ นะคะเนี่ยเมาไม่ขับหลับฟุบโต๊ะ เออ ครับค่ะ
ใครมาปลุกแล้วก็ไม่ยอมกลับไม่ยอมไปไม่ยอมคุยด้วยแต่ก็โวยวายนะบอกว่าขอนอนอยู่ตรงนี้แหละ
สายตรวจสพกาลสินก็เลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองกาลสินนะคะ
ไปตรวจสอบร้านบะหมี่นี้อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
เพราะว่าเจ้าของร้านบะหมี่เขาแจ้งมาบอกว่ามีลูกค้าเนี่ยมาสั่งบะหมี่สั่งแล้วก็ไม่ทานนะคะ
สั่งแล้วแต่ว่านั่งหลับอะค่ะไม่ยอมกลับบ้านด้วยเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบปี
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปลุกค่ะใช้เวลานานพอสมควรสภาพที่เห็นก็คือว่าเขาเมาสุราอย่างหนัก
แล้วก็บอกว่าขอนอนอยู่ร้านนี่แหละไม่ยอมกลับไม่บอกด้วยว่าเป็นใครมาจากไหน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะสอบถามว่าภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหนจะไปส่ง
แต่ผู้ชายคนนี้เขาก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือแถมส่งเสียงโวยวายตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบเอกสารในกระเป๋านะคะพบว่าอยู่ที่ตำบลดงพยุงอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็เลยนำตัวผู้ชายคนนี้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่เขาขับมาไปที่สภ.เมืองกาลสิน
ให้ไปพักที่โรงพักแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเช้านี้ก็จะให้กลับบ้าน
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่ตักเตือนด้วยว่าการเมาสุราแล้วก็ครองสติไม่ได้แบบนี้เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นโทษด้วยแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ